เป็นธรรมเป็นธรรมนี่ชัดเจนจริง

อันนี้ก็อย่างหนึ่งแต่ว่าจุดยืนของเขา ค่ะ
เขาบอกประชาชนไว้ยังไง

คุณกัณวีอ่ากรณวีสืบแสงครับ
สอสอแบบบัญชีรายชื่อพักเป็นธรรม
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
บอกจะมีการเปลี่ยนคั่วอะไรอย่างนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าไม่ควรเกิดขึ้นในการเมืองไทยอีกต่อไป
เราต้องสร้างระบอบประชาธิปไตยการเมืองแบบตรงไปตรงมา